คือมันเป็นนโยบายของภาคการเมือง
ที่ผมเห็นการเลือกตั้งทุกครั้งเวลาหาเสียงเนี่ย
เขาจะต้องประกาศว่าจะทำให้ค่าแรงขั้นต่ำของไทยเนี่ย

ผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยมี สามสิบสี่ ล้านคน
ครับ ชาวนาชาวไร่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในด้านการเกษตรเนี่ย
มีถึง ห้าสิบ ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ย
การที่จะต้องเอาเสียงจากประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเนี่ย
จึงเป็นความจำเป็นของพรรคการเมืองทุกพรรค
ที่จะต้องประกาศนโยบายเพื่อจะดึงคะแนนตรงนี้

วันที่คุณอุ้งอิงท่านเปิดตัวเปิดนโยบายนะ

เมื่อวันก่อนเมื่อสองวันที่แล้ว
เราฟังแล้วเราก็ถึงคิดในใจนะเวอร์ไป

หมายถึงว่าเขาไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีสิ่งที่เขามาสอดมามาอธิบายเลยว่า
มันคืออะไรเขาจะทำยังไงไม่บอกเลย
อยู่ก็มาบอกหกร้อยบาทปีเจ็ดศูนย์

แต่วันนั้นเขาก็อธิบายเป็นขั้นบันไดอยู่นะ
ใช่แต่ว่าการที่พูดอยู่ขึ้นมาหกร้อยบาทเนี่ยมัน
มันจะต้องการที่จะทำได้จริงเนี่ย

หนึ่งก็คือ เศรษฐกิจต้องเติบโตให้ได้ถึงขนาดนั้น
อย่าลืมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ขาดแคลนแรงงานคนเกิดน้อย
ขาดแคลนแรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนถ้าเศรษฐกิจมันดี
เศรษฐกิจมันโตมันไปปื๊ดเลยเนี่ย
แรงงานขาดแน่ มันจะขึ้นตามธรรมชาติ
ผมถามวันนี้มีคนไทยสักกี่คนนะครับที่ใช้ค่าแรงขั้นต่ำ
นอกจากภาคการเกษตรแล้วเนี่ยผมว่าน้อยมากคนไทยที่ใช้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ในอุตสาหกรรมนะพูดถึงในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมใดๆก็ตามเนี่ย
ก็คือได้ค่าแรงไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยห้าร้อยบาทกันทั้งนั้นอยู่แล้ว
ปัจจุบันถ้าตามประกาศที่ออกมาล่าสุดคือตุลาห้าสาม สาม ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบสาม สามร้อยห้าสิบสามของกรุงเทพ
แต่ถ้าเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยก็ประมาณสามร้อย ห้าสิบบาทต่อคนก็แล้วกันต่อ วัน ประมาณ สามร้อย อ่า อ่าอ่า
ที่หนึ่งตุลาคมหกห้าใช่ไหมฮะที่เพิ่งมีประกาศออกมา ใช่ใช่
ซึ่งคุณวิรากรมองว่าคือตรงนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยที่ทำงานในภาคแรงงานเนี่ย
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยเอ่อคือส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยทำงานในโรงงานเนี่ย
หรือทำงานค่าแรงเนี่ยกินค่าแรงรายวันเนี่ย ก็จะเป็น
เขาไม่มีใครหรอกมาจ้างค่าแรงขั้นต่ำเลิกพูด
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำค่าแรงขั้นต่ำทุกวันนี้คือคนต่างด้าว

เกินจากที่ประกาศด้วยซ้ำสามร้อยกว่าบาท
ใช่ใช่ได้เกินอยู่แล้วคนไทยเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างในโรงงานเนี่ยใน
ในโรงงานแปรรูปการเกษตรเนี่ยนะฮะ
เช่นโรงงานไก่แปรรูปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย

ทำงานตัดไก่เนี่ยจริงเนี่ยนะ

ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาหกร้อยบาทที่เพื่อไทยเขาบอกเนี่ย

แถลงรายละเอียดชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

เดี๋ยวคงจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

พอฟังคุณอุ้งอิ๊งก่อนวันแรก
คือเมื่อสองวันก่อนคุณวิรากรบอก

ครับก็พอเข้าใจความคิดของเขานะครับ

ผมเนี่ยใกล้ชิดกับท่านทักษิณนะครับ
ผมเป็นรองเลขาธิการนายกท่านทักษิณ

ผมอยู่ด้วยกันจนถึงนาทีสุดท้าย
กไม้โบกมือกันที่สนามบินนะฮะ

คือเราเข้าใจหมดความคิดของท่าน

ตอนที่ไปแถลงนโยบายเนี่ยไม่ได้แถลงรายละเอียด
มากนักอาจจะแถลงแต่ว่าฟังไม่ค่อยทันนะเพราะว่ามันเยอะมากนโยบายเขาเยอะมากแต่ว่าเมื่อมาฟังเมื่อวานนี้เราก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อ
มัน ที่ท่านพูดเนี่ย

ก็คือต้องเป็นไปตาม

คือถ้าเศรษฐกิจมันดีน่ะ
ไม่ต้องมานั่งประกาศค่าแรงขั้นต่ำก็ได้เหมือนสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มีค่าแรงขั้นต่ำ

ในขณะที่ค่าแรงปัจจุบันคือสามร้อยห้าสิบเนี่ย

เพราะว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะทำได้ต้องเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะฮะ

เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้เนี่ย
ซึ่งแน่นอนถ้าไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็

ถ้าปีละสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็สองห้า

อันนี้คือในนามส่วนตัวหรือพลังประชารัฐส่วนตัว
ส่วนตัวขอ พูดเรื่องส่วน ตัวว่าเราพอใจ ส่วน ส่วนตัวนะ

นโยบายพลังประชารัฐก็จะเช่นเดียวกัน

เราก็อธิบายไปเหมือนกันว่าใน

ผมอยากยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า
เราเคยคิดกันแต่ว่าเกษตรกร

เดี๋ยววันนี้คุณยังคิดไหมว่าเกษตรกรเป็นคนยากจน

ผมมีเพื่อนที่เป็นเกษตรกร
ปีนี้ขายผลิตผลได้ร้อยล้าน

เดี๋ยวเกษตรกรเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยชวนมาคุยอีกที

ทีแรกฟังทีแรกฟังดูเวอร์

ทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดจากความฝัน

แต่กว่าจะถึงจุดนั้นเราต้องทำงานกันหนัก

ไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป